ก็ใกล้ช่วงออกพรรษาแล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูประเพณีออกพรรษาดีๆกันที่จังหวัดพะเยาที่นี่นะคะเขามีการสืบทอดประเพณีดีๆแบบนี้มาเป็นพันปีแต่ ว่าเป็นประเพณีรูปแบบไหนเนี่ยไป ดูกันค่ะเป็นภาพความคึกคักเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ คือประเพณีกินข้าวสลากพัดของชาวโอ้ ค่ะ พันปี เลยค่ะล้านนาจังหวัดพะเยาสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันน่ะร่วมพันปีจริงๆนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงอาทิตย์สุดท้ายก่อน ค่ะ
ที่จะถึงออกพรรษาชาวล้านนาเขาก็จะมีการจัดงานสลากกระพัดให้ครบทุกชุมชนทุกวัดในเก้าอำเภอสำหรับงานกินข้าวสลากกระพัดแต่ละวัดแต่ละชุมชนก็จะมีความแตกต่างกันออกไปด้วยในหลากหลายรูปแบบเพื่อเป็นการสร้างความสนุกสนานเขาบอกว่าอย่างบางวัดเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการรำถวายมีการรำฟ้อนเล็บใช่ค่ะมีขบวนแห่
กกว่าวัดและชุมชนอื่นๆก็คือ ขบวนของอบตป่าซางอำเภอดอกคำใต้เพราะว่าเขามีการจัดขบวนฟ้อนรำและมีการร้องเพลงด้วย นั่นคือ
ว้าว สนุกสนานคึกคืนคึกคักมากนะคะโดยมีนักร้องชายรูปหล่อเสียงดีเป็นเจ้าหน้าที่ของอบตป่าซางพร้อมกับร้องเพลงแล้วก็จังหวะมันๆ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

เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศสนุกสนานมาก
เต้นกันแบบไม่กลัวแสงแดดกันเลย
อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนพอสมควรนะแต่ว่า
แดนเซอร์นางรำของเราบ่อยั่นเขาบอกอย่างนี้ไม่มีกลัวนะคะ
ไม่มีการหลบล่มไม่มีเลยสนุกสนานกันอย่างเต็มที่
ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวจ้า
โอ้โหถึงไหนถึงกันนะพูดถึงงานบุญงานประเพณี
จะต้องมีค่ะนางรำ นางรำแล้วก็นักร้อง ค่ะต้องไปสนุกสนานกัน
ใช่แล้วบรรยากาศก็เป็นงานรื่นเริง
เป็นงานประเพณีดีที่สืบทอดกันมาเป็นพันปี
พูดถึงประเพณีดีแบบนี้จริงหลายจังหวัดเนี่ย
เขาก็จัดกันมาแบบมากมายเหมือนกันแล้วก็แต่ละที่มีเอกลักษณ์น่าสนใจ